ของเมื่อวานก่อนพายุฤดูร้อน หนักเลยใช้คำว่าถล่ม โอ้หนักนะ
เถอะค่ะถล่มอีสานเนี่ยยับไปหลายจังหวัดเลยนะคะ
ที่แรกที่จะพาไปดูมุกดาหารค่ะ
มาเร็วๆมาเร็ว
หลังคาไปแล้วนู่นน่ะหลังคา ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้พังหมดเลย โอ้หลังคา
โอ้ยรถรถรถ

หมดหมดกันค่ะเห็นไหมคะ
เห็นไหมคะไอ้ที่ตกลงมานะไม่ใช่ฝนอย่างเดียวนะคะ
ลูกเห็บด้วย ลูกเห็บด้วยค่ะ
พายุลูกเห็บคุณผู้ชมโอ้โห
ใช้คำว่าถล่มถูกแล้วเห็นไหมคะเมื่อสักครู่
แล้วเนี่ยไม่รู้เมื่อสักครู่ที่มีรถกระบะอยู่
โดนลูกเห็บไปกระจกจะแตกหรือเปล่านะ

ตรงนี้ก็คือบริเวณปั๊มน้ำมันริมถนนสายมุกดาหารนิคมคำสร้อย
บ้านเหล่าหลวงตำบลหนองแวงอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะคะ
แล้วนี่หลังคาก็ไปตัวโชว์ปั๊มก็ไปนะคะ
นี่คือสภาพหลังจากที่พายุมันผ่านพ้นไปแล้ว
โอ้โหเหลือไว้แต่ความทรงจำแบบนี้นี่ค่ะดอม
คำตอบโอ้โหนะคะ
พนักงานต้องวิ่งหนีตายเอาตัวรอดกันนะคะ
นี่คือบริเวณปั๊มน้ำมันนะคะ นอกจากปั๊มน้ำมันจุดนี้แล้วที่โดนพายุลูกเห็บถล่มแล้วก็ได้
ดูสภาพบ้านเรือนแล้วก็ยุงข้าวของชาวบ้านหน่อยไหมคะ

โอ้โหหลังคาเละเลยนะฮะ
เละเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะน่าเห็นใจชาวบ้านนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ลงสำรวจความเสียหาย
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องมีการชดใช้

นี่หลังคาเปิดแล้วแล้วส่วนใหญ่บ้านแถวนั้นจะเป็นมุงสังกษีเอาด้วยนะ
ใช่มันต้านทานแรงลมไว้ไม่ค่อยอยู่ด้วยค่ะ
ครับ ข้ามไปดูที่อบตวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับ
โรงพยาบาลสนามถูกลมพายุพัดหอบเอาเต็นท์
ซึ่งเขาเนี่ยกางไว้กลางแจ้งจะใช้เป็นที่กักตัวของผู้ป่วยโควิดพังหมดเลยฮะ โอ้ย
ข้าวของปลิวกระจัดกระจายนี่เก้าอี้ก็ปลิวเลยนะฮะ
อี้ที่ยึดกับฐาน ใช่ค่ะ แล้วมันหนักนะเก้าอี้เนี้ย
นอกจากนี้ในพื้นที่อำเภอหนองบัวระเวเชื่อมต่อกับอำเภอภักดีชุมพลแล้วก็อำเภอหนองบัวแดงครับ
ฝนตกหนักเหมือนกันลมแรงเชียวพัดบ้านเรือนประชาชนหลังคาปลิวเสียหายไปหลายหลังนี่หลังนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับ
หลังคาอยู่ไหนน่ะ เออต้องหาที่อยู่ใหม่แล้วนะพี่

จากการสำรวจเบื้องต้นเนี่ยพบว่าที่บ้านวังอุดมหมู่สิบสามตะบนวังตะเข้
มีบ้านผู้คนพังเสียหายไปสิบแปดหลังคาเรือนพี่คน นี้บาดเจ็บ๊เลยครับโอ ย
สงสารจังเลย สงสารเลยฮะ
ค่ะนอกจากชายภูมิร้อยเอ็ดก็โดนเหมือนกันสักประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
นี่ค่ะโอ้โหโอ้โหหลังคาเต็นต์ผ้าใบแบบนี้ไม่น่าจะรอดนะคะ

ใช่ค่ะแต่ไม่น่ารอดค่ะคุณผู้ชมไปหมดเลยนะคะ
แล้วพายุลูกเห็บถล่มแบบนี้ในพื้นที่บ้านดงลานตำบลดงลานอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
นี่ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปไว้ได้นะคะช่วงที่ฝนตกหนักเทลงมาแบบนี้ค่ะ
แต่ละคนยืนถ่ายไปก็ภาวนาในใจไปนะคะขอให้ทุกคนรอดปลอดภัยนะคะ
ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี
ทีนี้คุณผู้ชมหลังจากที่พายุสงบลงแล้วปรากฏว่าไปสำรวจตรวจสอบนี่ไง
นี่ขนาดหลังคากระเบื้องนะคะเอาไม่อยู่นะคะ
หลังคาปลิวไปต้นไม้หักต้นไม้หักแล้วไปพาดกับเสาไฟฟ้าแรงสูง
ทำให้ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างต้นไม้ล้มทับขวางถนนแบบนี้นะคะ
ตรงนี้ถนนเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านก็เลยทำให้การสัญจรเนี่ยแหมค่อนข้างลำบากกันนะคะ
เห็นไหมคะต้องช่วยกันตัดต้นไม้ออกจากถนนซ่อมแซมสายไฟ
ให้ไฟฟ้ากลับมาใช้การได้ก่อนที่จะมืดค่ำนะคะ
งานยากเลยนะเนี่ย เนี่ยค่ะ
เวลาต้นไม้มันไปเกี่ยวสายไฟจะดึงออกมาทีก็ยากนะ
ตอนนี้ก็พี่น้องภาคอีสานระวังไว้หน่อยนะ
อย่าไปอยู่ใกล้สิ่งปลูกสร้างที่มันไม่มั่นคงแข็งแรงนะครับ